ไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมที่นี่เขามีการจัดพิธีพุทธาเทวาพิเศษครั้งใหญ่

เนี่ยเป็นรูปกุมารเต็มไปหมดเลยก็คือเป็นสถานที่ตั้งหรือวางกุมารสมบัติวัดไผลล้อมนะคะ
อยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีอำเภอเมืองนครปฐมนั่นแหละ
เขาจัดพิธีพุทธเทวาพิเศษกุมารสมบัติบันดาลโชคซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ระลึก
เป็นวัตถุมงคลที่ระลึกนะคะของหลวงพ่อพูนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีชาตการจัดสร้างขึ้นตามตำรับหลวงพ่อพูนเลยนะคะ
ซึ่งเป็นเกจิดังอดีตเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมที่ท่านเนี่ยมรณภาพไปแล้วนะ
กุมารทองสมบัติเนี่ยบันดาลโชคจะเป็นองค์ยืนแบบนี้มีขนาดสูงสามสิบเซนติเมตร
สร้างจากเนื้อไฟเบอร์กลาสที่มีส่วนผสมของดินเจ็ดป่าช้ามีป่าอะไรบ้างคะคุณชนะ
มีป่าหินมะพานเดี๋ยวเจ็ดป่าช้าไม่มีป่าหินมะพานคุณอย่าเพิ่งถามตอนนี้สิ
ก็คือมีส่วนผสมของดินเจ็ดป่าช้าและส่วนผสมจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์
และก็ผ่านมาหลากหลายพิธีกรรมแล้วเอามาเป็นส่วนผสมนะคะในการสร้างน้องกุมารสมบัตินี้นะคะ
ซึ่งมีหลวงพี่น้ำฝนท่านเจ้าอาวาสเป็นผู้ประกอบพิธีปลุกเสกนะคะ
ใช้เวลาสวดบริกรรมคาถานานกว่าสองชั่วโมงนะถึงจะเสร็จนะ
แล้วก็จะมีการโรยข้าวตอกดอกไม้ลงไปเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ซึ่งการจัดสร้างครั้งนี้นะคะเป็นการน้อมรำลึกถึงครูบูรพาจารย์นั่นเอง
ก็อย่างที่บอกไปว่าตามตำรับของหลวงพ่อพูนเลย
ท่านก็ไม่ได้อยากจะทำหรอกแต่เพื่อเป็นการสนองสนองนิด ของสาธุชน
ความอยากรู้ ในเมื่อความต้องการมาก็พระท่านก็จัดให้
จับให้ไม่ได้บอกนี่ว่าจับไปทำอะไรยังไงใช่ไหม
ก็แล้วแต่ละกันนะคุณผู้ชมนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยแบบนี้
แต่เดี๋ยวเขาก็จะมีการให้เปิดให้เช่าบูชาตรงนี้
เพราะหลายคนเขาเชื่อว่ากุมารเวลาใครที่เปิดเป็นธุรกิจค้าขาย

เรียกทรัพย์เรียกลูกค้า เออก็แล้วแต่คนเลื่อมใสศรัทธาจะบูชาด้วย

อันนี้หลวงพี่บอกว่าเมื่อยแล้วไปดีกว่า